วันนี้ที่เราบอกคุณผู้ชมว่าอยากจะให้ดูจริงรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวี
เพราะว่ามีคุณสุนิสาเป็นสาวตาพิการสองข้างนะคะ
ตาบอดมาเจ็ดปีแล้วเพราะว่าเป็นผลข้างเคียงจากการทำงานที่โรงหลอมเหล็ก
ดูแลลูกอายุขวบกว่าลูกชายสามีหนีไปบวช
รายการรถปลดทุกข์เคยนำเสนอเรื่องราวของเธอค่ะ
แล้วก็มีคนช่วยเหลือกันเยอะบริจาคเงินล้านกว่าบาท

แต่มีคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงพายับ

ลุงจะบริจาคดวงตาให้คุณสุนิสาข้างหนึ่ง

เราก็เลยให้ทั้งคู่มาเจอกันวันนี้นะคะ

คุณสุนิสาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราตั้งแต่แรกแล้ว

ดีใจมากที่ทำไมคุณลุงใจดีแบบนี้

แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่า

ตั้งใจจะบริจาคจริง

เอาตาข้างหนึ่งบอกว่าเอาให้น้องเขาไปดีกว่า
เพราะว่าลุงมีตาไว้ลุงก็เนี่ยป่วยเป็นอำมพลึกอะ
ส่วนน้องที่เขาลำบากลำบลตาพิการสองข้าง

แต่มันก็ดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลแม่

คุณหมอบอกว่าไม่ได้ค่ะคุณภาคภูมิ
คือคนที่ตั้งใจจะทำแบบนี้เหมือนกับบริจาคไตให้ข้างนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องเป็นญาติกันเท่านั้นถึงจะบริจาคให้กันได้เนี่ย
ทีนี้ถึงแม้ว่าจะบริจาคไม่ได้ก็ตาม
แต่คุณสุนิสาก็บอกว่ายังไงก็ต้องขอบคุณ
ขอบคุณในน้ำใจของคุณลุงพายับนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวินาทีที่ได้เจอกันนะคะ

ที่มันไม่ได้ยิน หนูไม่เสียใจเลยค่ะ

เพราะลุงตั้งใจลุงก็อยากจะให้ได้ให้

เพราะลุงตั้งใจว่าจะให้ทำให้ได้
แต่นี้ในเมื่อทำไม่ได้ลุงก็ต้องขอโทษด้วย
อ่า

เนี่ยค่ะได้มาเจอกันคุณสุนิสาก็
ก้มลงกราบเลยอะค่ะ
คุณลุงพายับก็ได้แต่บอกว่าขอโทษนะมันให้ไม่ได้จริง
มันติดขัดเรื่องของข้อกฎหมายคือใจจริงอยากจะให้มาก
เมื่อวานที่ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์คุณลุงพายับที่บ้าน
คุณลุงก็ยังบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องแล้วแต่หมอเขาด้วยนะ
ว่าเซลล์อะไรจะเข้ากันได้หรือเปล่า
แต่ที่ให้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของหลักมนุษยธรรมหลักการแพทย์
ป้องกันการค้าอวัยวะในเชิงพาณิชย์อะไรด้วย
เดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์ของแพทย์ให้ฟังนะ
ค่ะนี่แหละค่ะนางสาวสุนิสามุ่งรวยกลางนะคะคุณยุ้ยนะคะอายุยี่สิบหกปี
พิการตาบอดสองข้างนะคะ คุณลุงพายับก็คือนายพายับรอดเมืองอายุห้าสิบเก้าค่ะ
เนี่ยค่ะพอคุณยุ้ยคุณลุงพายับได้เจอกันในรายการรถปลดทุกข์นะคะ
แล้วก็ในรายการเนี่ยก็มีผู้มนุยการศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ก็มาตอบข้อสงสัยด้วยว่า กรณีที่คุณลุงพายัพจะเสียสละดวงตาให้คุณยุ้ยข้างนึงเนี่ย
ทำได้หรือเปล่า บรรยากาศในการคุยกันในรายการต้องบอกเลยว่า
ตื้นตันทั้งสองฝั่งนะคะรวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ที่ได้ดูรายการรถปลดทุกข์ของเราเมื่อช่วงเย็นด้วยนะคะ
คือคุณยุ้ยพูดกลางรายการเลยว่าคือมันทรมานมากจริงค่ะ
ไม่เห็นคือตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นมาเจ็ดปีแล้ว
เป็นผลข้างเคียงจากการทำงานในโรงงานหลอมเหล็กนะคะ ครับ
สามีหนีไปบวชอีกทิ้งให้ตัวเองเลี้ยงลูกชายขวบเศษตามลำพัง
บ้านก็เป็นบ้านสังกษีผูกพังอะค่ะอยู่แบบทรมานมาก
ทุกวันนี้อดทนต้องสู้คือ ต้องสู้ เพื่อ ลูก ความรู้สึก ตอนนี้
มีลูกนี่แหละคอยซับน้ำตาให้เวลาที่ทุกข์ใจนะคะ
เป็นภาระของแม่แม่ก็ทำเวลาที่หนูท้อ เขาก็เอามือเล็กๆนะคะมาปาดน้ำตาให้ แล้วก็
ผ้ามาซับน้ำตาให้ แล้วทีนี้หนูก็มีกำลังใจขึ้นมา ทุกครั้งเลยค่ะเวลาที่เขาทำอย่างนี้ เหมือนกับเขากำลังจะตอบแม่ว่าแม่อย่าร้องแต่เขาพูดไม่ได้ แต่เขาทำให้รู้รู้ สู้ ไม่อยากทิ้งเขาไปค่ะ
แม้เราจะมองไม่เห็นเขาแต่ด้วยสัมผัสของเขา
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ?
ค่ะ เรื่องของเส้น
แต่ที่สำคัญก็คือว่า น้องยุ้ยเนี่ย เคยมองเห็นมาก่อนไง

ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแล้วต้องตาบอดมองไม่เห็นเลยทั้งสองข้างเนี่ย

เอาผ้าแบบดำมืดเลยมาปิดตาตัวเอง
ไม่ต้องวันหนึ่งเอาลองสักชั่วโมงหนึ่งจะรู้สึกยังไง
คือมันปรับตัวยากมากนะคะ
ปรับตัวยากจริงแล้วก็อยู่กันสองแม่ลูก

ทีมข่าวของเราก็นำเสนอเรื่องราวของคุณยุ้ยมาตลอดนะคะ ครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมใจดีจริงก็ช่วยกัน
ช่วยกันบริจาคข่าวของเครื่องใช้
บริจาคเงินกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
คุณยุ้ยบอกว่านี่แหละคือแสงแห่งกำลังใจ
จากความมืดมิดที่ถูกปิดบังมานานเจ็ดปี

ก็ได้กำลังใจจากคุณผู้ชมทุกคนที่ช่วยกันบริจาคนี่แหละค่ะ

ก็ได้ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ
เรื่องความช่วยเหลือด้านอื่นล่ะครับคุณยุ้ยฮะ
ทั้งข้าวของเสื้อผ้า
ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างนะคะ
รวมทั้งแบบปัจจัยทุกอย่าง
ก็รู้สึกว่ามันคือกำลังใจของหนูนะคะ

ดูทางคุณลุงพายับบ้างนะครับ

ก็สุขภาพก็ไม่แข็งแรงเต็มร้อยหรอกครับ
วันนี้คุณลุงก็มาในรถวิวแชร์นะฮะ
เป็น ผู้พิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์คว่ำเมื่อยี่สิบปีก่อน
แล้วก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะฮะ
ก็เป็นมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ

ก็มีหลานสาวมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
บ้านอยู่ที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสร คามจังหวัดฉะเชิงเศร้า ที่มัน ตัดสินใจ ว่าจะมอบดว
พายับบอกว่าเหตุผลที่ต้องการสละดวงตาให้กับยุ้ยหนึ่งข้าง
เพราะมีความคิดมานานแล้วว่าอยากจะบริจาคดวงตาของตัวเองสักข้างหนึ่ง
ให้กับคนที่ด้อยโอกาสหรือผู้พิการทางสายตา
พอดีวันนั้นได้ชมรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวี มีบ่ายสามนะครับจันทร์ถึงศุกร์
ก็เห็นข่าวว่ายุ้ยกำลังอยู่อย่างลำบากชีวิตรันทศมากก็เลยติดต่อมาเลย
บอกว่าจะขอสละดวงตาให้ข้างหนึ่งแล้วก็ได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์ ทีนี้ตอนที่คุณลุงตัดสินใจว่าจะ เห็นในโทรทัศน์
ผมเห็นทั้งสภาพของแบบ ตัวเขา แล้วก็พ่อแม่เขา แล้วก็แล้วก็ที่อยู่อาศัย ผมเห็นว่าผมคิดว่าแล้วพ่อแม่เขาก็แก่แล้ว ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่งพ่อแม่เขาจากไปนะ ครับอือฮึ
ตัวเขาเองก็ลำบาก และแถมก็จะต้องมีภาระดูลูกอีกด้วย อืม ค่ะ
ใครจะไปช่วยเขาดูแลจะหาให้กินไปหาที่ไหน ผมก็เลยคิดว่า อืม อือฮึ
ตัวผมเองผมก็ป่วยนอนติดเตียง แต่ผมยังมีหลานที่ดี ที่ที่ที่ดูแลผม ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าจะแบ่งดวงตาให้เขาข้างหนึ่ง ครับ
เพื่อให้เขาได้ไปดูแลพ่อแม่เขาหรือว่ายามเขาอยู่กันลำพังสองคน
หลายคนก็ชื่นชมลุงพายับนะฮะ ใช่ค่ะ

แม้จะป่วยเป็นอำมพลึกนะฮะแขนขาอ่อนแรงแบบนี้นะครับ
แต่เชื่อไหมฮะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
เห็นคุณลุงพายับ ดูแบบโอ้โห หัวใจแกร่งแบบนี้นะ สามารถบริจาค โดยบริษัท บริการเนี่ย
แต่เคย คิดฆ่าตัวตายมาแล้วนะ เพราะ ปัญหา ชีวิตที่รุม เราเนี่ยแหละ จะต้องเอาลูกตาออก มา ทีนี้เนี่ยลูกตาที
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยกำลังใจที่ดีนะครับ
เดี๋ยว ฟังที่คุณลุง พูดนะฮะการ ที่บริจาค ดวงตาแล้วก็เอาไปอวัยวะในดวงตาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ผมก็คิดฆ่าตัวตายบ่อย จนผมได้ ครับ
หมอที่โรงพยาบาลไปปรึกษากับหมอว่า

เปิดดูไปทุกช่องทุกช่องเรื่อยไปไปเจอตลกเฮฮา
แล้วก็มียามียาคลายเครียดมากินด้วยครับ
อืมเนี่ยก็ต้องจริงแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
ทั้งคุณสุนิสาทั้งคุณลุงพายับเลยนะคะ
ทีนี้คำถามก็คือการที่คุณลุงพายัพจะเสียสละดวงตาข้างหนึ่ง
ให้คุณสุนิสาตามหลักการแพทย์ตามข้อกฎหมายทำได้ไหม
แพทย์หญิงพัสรันธนสุพรรณผู้อำนวยการศูนย์จักษุและต้อกระจก
โรงพยาบาลบ้านแพ้วบอกว่าทำไม่ได้นะคะคุณผู้ชม

ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีกฎหมายกำหนดนะคะ
เงื่อนไขสำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะคือต้องเป็นญาติกันเท่านั้น
ถึงจะสามารถเสียสละหรือบริจาคให้แก่กันได้นะคะ
ตาม กฎข้อบังคับของแพทยสภาเนี่ย ก็มีการเขียนไว้ว่า ค่ะ
ผู้ที่จะ บริจาคเพื่อมีการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ย
ก็คือสามารถทำได้ในกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย
จะบริจาคให้ได้ในกรณีที่ผู้รับบริจาคเนี่ยเป็นญาติ

เนี่ยค่ะซึ่งก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วด้วย
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรทั้งคู่นะคะ
ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวจะดูแลรักษาให้
ดูแลคุณพายับด้วยนะคะดูแลคุณลุงด้วย
แล้วก็จะรับคุณยุ้ยไปตรวจไปรักษา
มีโอกาสที่อาจจะดีขึ้นได้เพราะว่าไม่ได้เป็นตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด
ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วเดี๋ยวเขาดูแลให้
โรงพยาบาลบ้านแพ้วคือดังมากเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาดวงตานะคะ
ที่สมุทรสาคร ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมันติดเรื่องของข้อกฎหมาย
มันไม่เหมือนกันไงเหมือนกับที่เราบริจาคอวัยวะบริจาคดวงตา
บริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่อันนั้นคือบริจาคเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้ว
หรือว่าเราอยู่ในสภาพที่สมองตายแต่การที่เราบริจาค
ในขณะที่เราเป็นอย่างนี้บริจาคไปแล้วเรากลายเป็นคนพิการเนี่ย
ตามกฎหมายเขาก็กำหนดว่าต้องเป็นญาติกันต้องเป็นสามีภรรยากันเท่านั้นถึงจะทำได้

คนที่ไม่รู้จักกันเดี๋ยวเกิดการซื้อการขาย
ขอซื้อไตข้างหนึ่งขอซื้อดวงตาข้างหนึ่งอย่างนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้คุณลุงบอกไม่มีแม้กระทั่งวิวแชร์นั่งเลย